พาคุณผู้ชมไปดูร้านอาหารที่ครูปรีชาไคร่ครวนเขาเปิดร้านนะคะ
ความจริงก็คือความจริงไม่รู้อาหารจะอร่อยจริงหรือเปล่า

คือก็เรื่องของคดีระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีเนี่ย
คดีก็ว่ากันไปวันนี้มันก็มีเรื่องของคดีหมินประ
ที่มันยังค้างคากันอยู่แต่ครูปีชาตอนนี้แกก็มาเปิดเป็นร้านอาหารเนี่ย

นี่ค่ะพาทีมข่าวไปเยี่ยมชมนะคะ
ร้านอาหารครัวครูปรีชาห่างจากบ้านไปสามร้อยเมตร
เป็นบ้านชั้นเดียวพื้นที่สองไร่นะคะ
ก็เปิดร้านร่วมกับเพื่อนนะคะ
ร้านนี้ก็จะมีแฟนคลับมีเพื่อนครูปรีชาก็ไปอุดหนุนกัน
เวลาไปกินข้าวกันเนี่ยเขาก็ไปคุยกันเรื่องของตัวเลข
เรื่องของโชคลาภอยู่เป็นประจำค่ะ
ครูปีชาเข้าครัวทำอาหารเองนะคะเกือบทุกเมนูเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเมนูเด็ดก็คือยำรวยสาม
สิบล้าน นี่ ยำรวย สามสิบล้านครับ

อันนี้คือแค่ปักโชว์ไว้หรือว่าให้จริงคะเนี่ย
คือถ้าใครไปร้านครูปรีชาต้องสั่ง
แล้วคนที่มากินจะมีโอกาสสัมผัสรสชาติของลอตเตอรี่สามสิบล้าน
โอ้โห นี่
นี่ค่ะก็มีทำขนมจงขนมจีนอะไรแบบนี้ด้วย
ก็มีหลายเรื่องที่แบบเป็นการถือเคล็ดไงเสริมโชค
ขนมจีนน้ำยาสูตรครูปรีชา
ก็คือเหมือนครูปรีชายังมีน้ำยาอยู่นะ
อะไรแบบนี้ทุกอย่างของแกก็มีความหมายไง

เป็นเมนูเด็ดของร้านอาหารบ้านสวนครูปรีชา
ความอร่อยคือความอร่อยครับ อ่า อันนี้คือยำรวยสามสิบล้านครับ ใครทานรวยทุกคนครับ เพราะยำรวยสามสิบล้าน
เสร็จแล้วครูปรีชาก็เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าครูปรีชาก็ยังคงเป็นครูปรีชาคนเดิมนี่แหละ
อุดหนุนสลากินแบ่งรัฐบาลเหมือนเดิม
แล้วก็หวังว่างวดนี้จะโชคดีเหมือนเดิม